ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยนายกลงพื้นที่ไปที่พิษณุโลกนะคะ
ไปตามเรื่องปัญหาน้ำน้ำทั้งน้ำท่วมด้วยน้ำปลาปลาด้วยนะคะ
แล้วก็ช่วงนึงเนี่ยมีการตัดเพาะด้วย
ตัดเพาะถึงสิ่งที่รัฐบาลทำลงไปตัดเพาะเกี่ยวกับเรื่องอะไร
ลองฟังนายกค่ะ แล้ว digital wallet ที่อยากได้กันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเลย ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ยินเลยครับ อยากได้ไหมครับ digital wallet อยากได้ไหมครับ มีหลายท่านไม่เห็นด้วย แต่ผมก็ไม่เห็นด้วยกับคนที่ไม่เห็นด้วยท่านลองคิดดูนะครับว่า
ถ้าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์จะมีเงินเข้ามาในระบบห้าแสนหกหมื่นล้านเนี่ยศูนย์กี่ตัวผมยังจำไม่ได้เลยนะห้าแสนหกหมื่นล้านเนี่ยถ้าถ้าเกิดเป็นภาคที่ท่าน อุตสาหกรรมเนี่ยท่านจะผลิตสินค้ามารองรับไหม ท่านจะมีการซื้อขายวัสดุที่มาทำของที่จะเตรียมขายไหมท่าน
มีการจ้างคนเพิ่มไหมจะมีการทำงาน overtime เพิ่มมากขึ้นไหมเงินจะอยู่ในกระเป๋าพี่น้องประชาชนได้มากขึ้นขนาดไหน
ท่านอย่ายอมนะท่านอย่ายอมให้คนที่ไม่เห็นด้วยที่ไม่มีเหตุผลเนี่ยมายับยั้งโครงการนี้ไม่ได้นะนะครับ อันนี้อันนี้ถ้าเกิดชอบอยู่ดีอยู่ก็ขอให้พูดบ้าง ขอให้เปล่งเสียงออกมาบ้าง นี่ไงคือท่านก็บอกแหละ
ถ้าเกิดหนึ่งกุมภามีตังเข้ามาเนี่ยมีเงิน ห้าแสนหกหมื่น ล้านเข้าไปในระบบ
แล้วคนไทยจะได้ประโยชน์แล้วก็บอกด้วยว่าคนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ย
รับฟังความคิดเห็นตลอดนะพยายามจะปรับให้ดีขึ้น
ออกมาพูดว่ามีความสุขดีใจที่รัฐบาลนี้ทำให้
เพราะว่ารัฐบาลเองก็ต้องการขวัญและก็กำลังใจเหมือนกัน
นี่แหละที่นายกบอกนะคะ